ทำให้สิ่งที่บอกมันเคลื่อนกันไป

บรรยากาศของแม่น้ำหนึ่งนะฮะก็นี่ฮะ

มั่นใจเลขเจ็ดแต่ว่าเธอต้องเจ็บนะคะ
เพราะไม่เข้าเลยเลขที่ให้นี่ถูกไหม
ออกเก้าสอง นั่นคือไม่ถูก

นะฮะก็นี่แหละฮะเธอก็โพสต์เอาไว้ว่าใครโดนกินมาค่ะ
เจ็ดสองแปดสองออกเก้าสองโอเคเอาเลขบัญชีมาด่วน
งานนี้ชาวเน็ตก็เข้าไปแซวโอ้ ยแม่น้ำ หนึ่งโดนฤทธิ์ของโอ มิครอน เล่นงานหรือเปล่าเจ็ดแปดสอง ฟัน ที่ เจ็ดนะคะ รัฐบาลไทยเลือก
ทำให้สิ่งที่ชอบมันก็เคลื่อนกันไป
แต่ว่านี่คุณจำได้ใช่ไหม
ในเพลงเขามีประโยชน์ที่จองโต๊ะสองเก้าเหมือนเดิม
โต๊ะนี่ไงจองโต๊ะสองเก้าตัวเดิม

เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ต้นจำได้ป่ะวันเสาร์ที่เราเล่าข่าวแล้วเอาเพลงนี้
ผมมาจำเหตุการณ์ได้แต่ผมแบบมันโยงอย่างนี้ก็ได้เหรอ
คนเขาเป็นแฟนคลับแม่น้ำหนึ่งเขาก็เลยไปฟังเพลงนี้มา
แล้วเขาเห็นประโยคนี้จองโต๊ะเก้าสองเก้าตัวเดิม

ไม่คนจะถูกเนี่ยคือมันโยงได้หมดเอาจริงนะ
พอถูกแล้วก็ถูกนี่แหละก็ถูกไปแหละ

คนไม่ถูกเขาก็ไม่ตรงไม่เคลื่อนอะไรกันบ้าง

เอาไปดูคุณอ๋อมสกาวใจโอ้โห
ลูกชายแผงฤทธิ์กลายเป็นเจ้าพ่อจอมทัพ ใช่ไหมเนี่ยเลขท้ายสองตัวเก้าสองแล้วคุณอ๋อมซื้อมาห้าใบอะ ห้าใบได้ไป นี่ต้องยอมจริงนะแม่ลูกคู่นี้
นี่ต้องยอมจริงนะแม่ลูกคู่เนี่ย
ใช่ไหมเลขท้าย๒ตัว๙๒แล้วคุณอ๋อมซื้อมา๕ใบ